ปั้งกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสาวงามจาก๙๕ประเทศจากเวทีมีสยูนิเวิร์สนะคะที่เขารวมตัวกันเมื่อคืนนี้ไปดินเนอร์สุดหรูพร้อมกับชมวิวชมทัศนียภาพริมแม่นามเจ้าบริยะใกล้สุดลูกหูลูกปลาเลยนะคะที่โรงแรมละบัวสวยจริงจริงปั้งจริงมีกระแสแบบเยอะแยะมากมายในโลกโซเชียลเมื่อคืนน
สูงของกรุงเทพมหานคร กับวิวตึกระฟ้าในยามค่ำคืนแบบพาโนรามาพร้อม ดื่มด่ำกับวิวแม่น้ำเจ้าพระยาไกลสุดลูกหูลูกตา น้องนิ้งของเรานี่เองต้องบอกว่าน้อง นิ้งเนี่ยเวลาปรากฏตัวต่อหน้าสื่อมวลชนไม่ติดขนตาปลอมนะคะ เน้นความเป็นธรรมชาติแบบสุดๆเลย ซึ่งสาวงามทั้ง เก้าสิบห้า ประเทศเนี่ย อืมส่วนนี่ ค่ะ โอ้โฮ

โอ้โหสเนียงของน้องนิ้งเนี่ยเป๊ะมากเลยค่ะ
แล้วเป็นคนที่เหมือนกับว่าเพื่อนให้กันยอมรับนะ
ใช่คือเป็นคนมีความสามารถนะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยด้วยแล้วกันนะ
งามของไทยของเราก็เก่งไม่แพ้ชาติใดหรอก
ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมก็สามารถให้กำลังใจสาวกันได้นะคะ
ธันวาคมนี้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปสัมผัสกับธรรมชาติที่จังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดกระบี่
ไปเก็บตัว ไปเก็บตัวด้วยแล้วก็ไปดูไปถ่ายแบบธรรมชาติสวยๆงามๆ

และอย่าลืมให้กำลังใจกันในวันที่ สิบหก ธันวาคมนี้นะคะ

เราก็ต้องให้กำลังใจสาวไทยด้วยเช่นเดียวกันนะ
บาเนียความแบบว่าจริตนางงามของนางนี้สุดยอดจริง
เล่นใหญ่เล่นเต็มมากแล้วก็น่ารักมาก
เราก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนิ้งเช่นเคยนะคะ